พาคุณผู้ชมนะคะมาดูการท่องเที่ยวกันสักนิดหนึ่งนะนะคะ
ปกติแล้ววันหยุดสุดสัปดาห์หลายคนก็จะมีลักษณะการท่องเที่ยวที่แตกกันไป
ต่างกันไปบางคนท่องเที่ยวแบบเสี่ยงตาย
พาคุณผู้ชมไปดูท่องเที่ยวแนวเสี่ยงโชค

เที่ยวแนวเสี่ยงโชค เที่ยวด้วยเสี่ยงโชคด้วย
เผื่อจะมีบุญ ใช่ใช่พาคุณผู้ชมไปที่วัดสว่างอารมณ์นครปฐม
พาไปส่องอ่างน้ำมนตาทองงิ้วรายกันหน่อย
เขาบอกถูกมาหลายงวดแล้วนะก็เลยอยากให้ไปดูเนี่ย
เจออะไรบ้างดูแบบคร่าวไปก่อน
ใครตาดีใครตาดีเดี๋ยวจดไว้นะว่าจะตรงกับดิฉันไหมนะ
บรรดานักเสียงโชคเขาไปกันทั่วทุกสัตว์อาทิตย์เลยนะ
มาที่วัดแห่งนี้เอาย้ำอีกทีใครอยากไปเที่ยวแนวเสี่ยงโชคนะคะ
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สุดสัปดาห์นี้บอกมีคนเดินทางไปเที่ยวไม่ขาดสายเลยนะคะ
จุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะกับลักษณะขันเล็กเนี่ยนะคะ
ก็คือมาส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ที่พระสงฆ์ทำพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ไว้แล้ว
ดูขดไปขดมานะ
เขาบอกว่าจริงแล้วนะตามความเชื่อก็คือ
น้ำพระพุทธมนต์ก็คือน้ำมนต์เป็นการอุทิศส่วนกุศล
ให้กับตาทองงิ้วรายแต่มันสร้างความฮือฮาไงคุณ
เพราะว่ามีคนมาส่องดูแล้วก็ถูกไปแล้วหลายงวดเนี่ยนะคะ
พอไปส่องจดจ้องบางคนอาจจะเห็นไม่ชัด
อยากจะเอากลับไปดูที่บ้านก็หยิบโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายรูปอ่างน้ำมนต์แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคกันไป
แต่บางคนกลัวเลขเคลื่อนได้เลขแล้วปุ๊บ
ไปที่หน้าวัดเลยค่ะเพราะว่าจุดนี้มีแผงลอตเตอรี่หลายสิบแผง
ผู้ค้าลอตเตอรี่แอบกระซิบมาแบบนี้บอกว่า
เลขตอนนี้นะเอางวดหนึ่งพฤษภาคม
ขายดิบขายดีแล้วหมดแผงไปแล้วคือ

อ่าเนี่ยอืมอืมอืมและอืมอ่าบอกไม่ได้นะ
ให้บอกใช่เดี๋ยวมีคนโทรหานะคะ
ตอนนี้เอาเป็นว่าสามคู่นี้เกลี้ยงหมดแผงไปเรียบร้อยแล้ว

เปล่ามีหกสิบเก้าบาทและเจ็ดสิบเก้าบาท อ๋อเหรอ
แต่ได้ยี่สิบเก้าบาทไปซื้อข้าวกิน นะครับก็ว่ากันไป
อย่าเที่ยวเที่ยวแบบเสี่ยงโชคนะครับ